คุณหนุ่มกัญชัยค่ะคุณพี่หนุ่มกัญชัยของเรา
คนก็เขียนบอกว่าคอมเมนต์คุณมดดำแบบนี้
คิดเยอะไปหรือเปล่า คนชั่วอย่างหนุ่มมันก็คอมเมนต์ไปเร็ว
คนก็เลยมาบอกว่าถ้าไม่สนิทกันเนี่ยโอ้โหมีดราม่าไปแล้วนะ

ก็เรียกว่าเป็นคู่เพื่อนซีที่รักกันมาก

รักกันจริงโถมดไม่รักไม่ออกกันขนาดนี้
เป็นคู่เพื่อนสีที่รักกันมากนะคะ

ไม่ว่าพวกเขาจะร่วมงานกันหรือว่าพูดคุยกันนอกจอ
เรามักจะเห็นบทสนทนาที่ทำให้หลายคนนั้นสะดุ้ง
นึกว่าทั้งคู่ไม่ถูกกันหรือเปล่า

ล่าสุดคุณพี่มดดำมีการโพสต์ภาพตัวเอง
ขณะที่อยู่วัดป่ากินรีจังหวัดบึงกาล
พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าได้กลับมาอีกครั้งแล้ว
งานนี้คุณพี่หนุ่มกัญชัยก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์ล่ะค่ะ
บอกว่าคุณควรฝังร่างอยู่ที่นั่นเลย

จะทำบุญส่งไปให้ คนก็เลยบอกว่าเรียกว่าถ้าไม่สนิทจริงพิมพ์แบบนี้เนี่ยไม่ได้นะบางคนก็ไปบอกแบบ นั้นเนี่ยเออ เออใช่ นี่สนิทกันมากรักกันมากไงเออ อ่า ฮะ ฉันฝังขุดหลุมก็ที่ดินฉันมีไงเดี๋ยวฉันขุดให้หนุ่มข้างๆไงใกล้ๆแม่น้ำโขงไง จะได้ ง่ายๆหนุ่ม จริงเดี๋ยวฉันขุดให้ที่ฉันพอมี เขาบอกคุณแม่ให้ ฝังร่างนั้นเลย เออ โอ้แล้ว มันมีที่ มีที่เยอะด้วย
ให้เธอหนุ่ม เพราะว่าฉันพูดอยู่แล้วว่าถ้าสมมติหนุ่มร้ายอย่างนี้หนุ่มเคยคุยกันยังไงรู้ป่ะเธอ ถ้าเธออย่างเงี้ยอีกหน่อยเราก็เตรียมไว้เนาะสมมติใครตายก่อนก็เหลือดอกไม้จันทร์แค่สองดอกอะเธอ

นี่ คู่นี้ไม่มีโกรธแล้ว

เขาก็อาจจะพยายามไปส่องไงว่าเอ๊ะทริปนี้แบบคนไปเยอะเนอะ
แต่พี่รู้จักในวงการพี่หนุ่มเขาก็พยายามจะมีคนแปลกหน้า

นี่มีขนาดนักข่าวไปเขียน

พี่ก็ส่องอยู่มอสไม่รู้มีถ่ายรูปด้วยกันหรือเปล่า

คนก็บอกว่าพี่หนุ่มเขาเป็นห่วงน้องไง

จะได้ช่วยแบบสกรีน ถ้าเขาไปด้วย ไม่ได้ไปด้วยไม่ได้ไปด้วย ไปได้ยังไงล่ะ ไม่ได้ไปเนาะ แล้วแองจี้รอดได้ ไม่เห็นภาพ
ไงทำไมไม่ไปพี่มดดำบ้าง ไม่หนูกะว่า
คุณแม่ไปก็บุญไม่ถึงไงก็เลยไม่ได้ไปไง อ๋อไม่ต้องไป โอ้โหไอ้ที่กระเทยเยอะๆเนอะเธอเนาะ กระเทย เหมือนพี่เลยอะเหมือนพี่เลย
ไม่เห็นภาพไปได้อย่างไรล่ะ
แต่เวลาที่คุณให้ทิพย์เขาเขาจะแบ่งทิพย์ไปกินข้าว

สุดยอดนะครับอนุโมทนาสาธุกับทุกท่าน
น้องมีเด็กน่ารักที่เป็นอาสาสมัครไหม
เด็กน้อยเลยตอนนี้เด็กสิบหกสิบเจ็ดมีงานหมดเลย
ตอนพี่ไปพี่ยืนหอบอยู่เด็กสามขวบวิ่งขึ้นดึงดึงดึงดึงดึงร้องไห้ค่ะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย
เพิ่มเวลาพบกันเร็วขึ้น